นดูไปดูมาเอานี่แทงกันเลยเนี่ยไปดูนะฮะ เอาละฮะ มี

เพราะว่าจับไปแล้วเห็นเขาสังเกตที่มือด้วยว่ามันแปลกเนี่ย ซึ่ง

โอ้โหนี่กลางสี่แยกรถเยอะแยะกลางวันแสกทำกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่ครับแบบนี้เลยครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับผู้ที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
นายสุธิพงศ์ลุนอุบลอายุยี่สิบหกปีนะครับ
นี่ฮะ คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วย
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณสักบ่ายสามโมงนะครับ
ตอนนั้นกำลังกลับมาจากทำงาน ขับรถมาถึงแถวแถวถนนพระรามเก้า
ฝั่งหน้าตึกฟอร์จูนนะฮะแถวแถวสี่แยกพระรามเก้าแถวนั้น
ถนนรัชดาพิเศษนะครับเห็นคนขี่จักรยานยนต์ที่ใส่หมวกกันน็อกสีขาวเนี่ย
พยายามจะชนจักรยานยนต์อีกคันนึงให้ล้มอยู่หลายครั้งแล้วนะ
แต่ว่าจักรยานยนต์คันนั้นน่ะเขาไม่ล้ม จนกระทั่งชายที่ใส่หมวกกันน็อกขาว
จอดรถตัวเอง แล้วลงจากรถ แล้วก็รูดซิปกระเป๋าเสื้อล้วง
เอาอะไรบางอย่างออกมา ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอืม
ว่าจะเป็นกุญแจหรือว่าเป็นมีดสั้นนะฮะ
เพราะหลายคนก็ใช้กุญแจกำแล้วต่อยก็มีใช่ไหมฮะ
แต่ก็เห็นว่ารักษณะแบบจ้วงไปจะจ้วงหมัดก็ไม่ใช่
จ้วงแทงก็ไม่เชิง จนกระทั่งเห็นใกล้ๆเนี่ยเออถือมีด ค่ะ
อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่ามกลางคนใช้รถใช้ถนนเยอะแยะไปหมด
อย่างที่เห็นนี่แหละแต่เขาก็ไม่หยุดนะฮะ
ไม่มีใครรู้ว่าต้นสายปลายเหตุคืออะไรนะครับ
ก่อนหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะ
เพราะว่ามาเห็นอีกทีนึงก็คือฝ่ายหมวกกันน็อกขาวเนี่ย
พยายามไล่ชนคันที่เขาพยายามจะทำร้ายอะ
รถเขาก็ล้มไปก่อนอะจอดรถแล้วก็ลงไปเลยฮะ
รถล้มแล้วก็ไล่ไปต่อยเขาแล้วก็แทงเขาเนี่ยนะครับ
นายสุธิพงศ์บอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับ
ก็คู่กรณีเนี่ยเขาก็แยกย้ายกันไป
ส่วนตัวเขาก็ขับรถออกจากจุดเกิดเหตุกลับบ้าน
ตัดสินใจเอาคลิปที่บันทึกไว้มาโพสต์ในโลกออนไลน์
เผื่อว่าคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาอยากจะได้หลักฐาน
จะได้เอาไปใช้ในการแจ้งความกับตำรวจ
ซึ่งตัวเขาบอกว่าอยากให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์
แก่คนใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วยว่า
คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ใจเย็นกันเถอะ

อย่าใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหากันเลย
ที่ผมเห็นเนี่ยพี่ผู้ชายหมวกสีขาวเนี่ย
พยายามขี่รถมอไซค์ไปชนอีกฝ่ายหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ลงลงจากรถมาแล้วก็มานัวเนียกันเลย
ผมสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นมีดพกสั้นอันเล็กครับ
คือว่าถ้าสังเกตดีในคลิปอาจจะเห็นอยู่
คือว่าไปปลายมือครับ
คือพยายามเข้าไปทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง
ที่เห็นนั่นก็คือพี่คนนั้นอาจจะมีเลือดตามตัวหรือว่าท้ายถอยที่ว่าเห็นชัดเลยครับ
แต่ว่าผมสันนิษฐานแล้วก็ดูในภาพว่า ไม่น่าจะไกลจากจุดเกิดเหตุ
คืออย่างน้อยถ้าพี่ผู้ชายที่เขาโดนกระทำเนี่ยคือถ้าเขาเป็นอะไรไปอย่างน้อย
เพื่อให้เขามีหลักฐานอะไรบ้างคือตอนนั้นผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายทันพอดี
อย่างน้อยก็พอได้ช่วยนิดนึงครับ
ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเรานะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุในคลิปแล้วเห็นเขาขี่รถแยกกันไปใช่ไหม

คือความจริงแล้วเนี่ยเขาไปเคลียร์กันต่ออีกจุดหนึ่งนะ

ต่ออีกจุดหนึ่งแต่ไม่ทันมีเรื่องกันต่อเพราะว่ามีคนมาห้ามเอาไว้ทัน นะฮะ

นี่ไปต่อจุดที่สองเห็นไหมปากซอยรัชดาพิเศษสาม จากตรงแถวสี่แยกพระรามเก้าแถวหน้าตึกฟอร์จูนอะนะฮะ
แต่ตรงจุดเนี้ยที่แบบจะมาเคลียร์อะไรกันต่อเนี่ยจะมาต่อกันเนี่ย

นี่ฮะ มีคนมาห้ามมาแยกทัพเอาไว้ทัน แล้วแถวนั้นใกล้ๆสอนอห้วยขวาง
เขาก็เลยแจ้งตำรวจกันตำรวจก็มาระงับเหตุให้นะครับ
เลยต้องไปเคลียร์กันต่อที่สอนอ นะฮะ ค่ะ
อันนี้ซูมขอดูหน่อยสิตกลงในมือคือยังไงเนี่ย

นี่ไม่รู้ถอดหมวกกันน็อกแล้วมันฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนเนี่ยเขาก็
เนี่ยทุกผู้ชมครับคือสุดท้ายเนี่ยที่สอนอห้วยขวางเนี่ย
ฝ่ายที่ถูกทำร้ายก่อนนะที่ไม่ใช่หมวกกันน็อก
จะเป็นคนร่างเล็กกว่าให้ดูจากชุดนะ
ฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่ไม่ใช่หมวกกันน็อกขาวเนี่ย
บอกกับตำรวจบอกว่าผมก็ขี่รถของผมอยู่ดี
อ่านี่ไงนี่ไงฝ่ายถูกทำร้ายคือเสื้อเชิดสีขาวแลบออกมา
อาจจะเป็นคนนี้เพราะว่าหัวเขาจะลักษณะสั้นผมสั้น
เขาบอกเขาขี่รถอยู่ดีดีครับแต่ว่าคนที่ใส่หมวกกันน็อกขาวเนี่ย
พยายามขี่รถไล่ชนเขา หาว่าเขาเนี่ยไปขี่รถตัดหน้า
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ขี่รถตัดหน้าอะไรเลยนะครับ
จนกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยฮะที่ตรงที่มีคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้อะ
ก็เป็นไปตามคลิปเลยอยู่ดีก็โดนฮะใส่ใหญ่เลยนะครับ
ส่วนคนที่ใส่หมวกกันน็อกสีขาวนะครับเจ้าหน้าที่สอบปากคำให้การลักษณะวกวน
วกวนวกไปวนมา จนต้องติดต่อไปหาญาติเขาก็เจอแม่เขา ยังไงค่ะ
ถึงรู้ว่าเขามีอาการป่วยทางจิต แม่บอกว่าไม่กินยาไม่ยอมไปรักษา อืม
อ้าวไม่ได้นะ ไม่ได้นะคะ โอ้แต่แม่ให้ลูกมาขี่จักรยานยนต์แบบนี้ไม่ได้นะฮะ
นี่ฮะส่วนอาวุธที่อยู่ในมือที่กำเอาไว้เนี่ย
ถ้าเกิดเป็นมีดเนี่ยมันน่าจะเจ็บหนักกว่านี้ นะฮะแต่นี่ฮะ ค่ะ

ใช่ตำรวจบอกว่าดูแล้วที่เขากำเอาไว้แล้วไปแทงใส่เขาอะ
เป็นที่เปิดขวด แต่มันก็มีคมนะที่เปิดขวด
มันก็แหลมเหมือนกัน นะดีนะไม่เป็นไรมากนะครับ
เอาเป็นว่าฝ่ายของผู้เสียหายเนี่ยพอเขาฟังจากทางฝั่งแม่
ทางฝั่งผู้ปกครองของคนที่เป็นหมวกกันน็อกขาวอะ
บอกมีอาการทางจิตไม่ไปรักษาไม่กินยาเนี่ย

ก็ยินดีรับเงินค่าปรับค่ารักษาพยาบาล สองพัน บาท
แล้วก็แยกย้ายกันไปไม่เอาเรื่องกันประมาณอย่างนี้